คุณสุประชัยคิดว่าสุดท้ายแล้วจะเหลือกี่พักคะ

หมายถึง จะจะถามว่าถูกยุบกี่พรรคหรือจะถามว่าจะเหลือกี่พรรค
จะถามว่าถูกยุบกี่พักดีหรือว่าจะถามว่าจะเหลือกี่พัก
เชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับเป้าหมายเราอยู่ตรงโน้น
ถ้าในที่สุดรัฐสภาประชุมเมื่อไหร่ เหลือเท่าใดเราก็ไปสร้างกันตรงนั้นได้
แต่ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกพักก็พยายามประคับประคองแหละ
พรรคผมเนี่ยผมก็มีหน้าที่ดูแลทางด้านกฎหมาย
ผมก็เพียงบอกว่าเราจะไม่ทำผิดกฎหมายนะ
แล้วผมก็บอกแล้วผมก็บอกให้กรกตได้ยินด้วย
ภูมิใจไทยเราไม่ทำผิดกฎหมายนะท่านอย่าได้กังวลเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แล้วแต่แต่แต่ละภาคการเมืองที่จะต้องดูแลกันเองครับ
บอกใครไม่ต้องกังวลพักหรือกรกฐ.